คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูหน่อยค่ะพาไปที่โคราช
คุณผู้ชมส่องเล็งให้ดีว่าเนี่ยมันรูปปั้น
หรือเนี่ยมันคือจราเข้ของจริงกันแน่นะ
ชาวบ้านบอกเหมือนรูปปั้นเลยอะ อืม
โอ้ยตอนเอาแหดึงขึ้นมาอ้าปากแบบนี้ไม่ใช่รูปปั้นแล้ว
แต่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพที่ชาวบ้านเขาคิดว่า
เอ๊ะมันคือรูปปั้นหรือเปล่านอนตัวดำนิ่งอยู่แบบนี้
คือมันมาตรงริมสระของชาวบ้าน
แล้วก็ตัวดำทำมึนนิ่งอยู่แบบนี้
ตอนแรกชาวบ้านนะมาดูเอ๊ะนั่นมันรูปปั้นหรือเปล่า

กันนกมาในที่หนองตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วล่ะฮะเป็นจราเข้จริง
แหดึงตัวไอ้กุดไอ้กุดขึ้นมาเนี่ย
ไอ้กุดเนี่ยเป็นจราเข้เก่าแก่ของหลวงพ่อคูณค่ะ

ใช่ค่ะแล้วกว่าจะเอาขึ้นมาได้ปากมันก็อ้าอยู่แบบนั้น

เจ้าของร้านขายของชำเนี่ยคือคุณแก้ว

อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามติดกับสระน้ำวัดบ้านไร่เนี่ย
แล้วปรากฏว่ามีลูกค้าเดินมา
เดินมาแล้วก็มาถามคุณแก้วเหมือนกับมาแซว
เดี๋ยวนี้เอาหุ่นจราเข้วางริมสะน้ำแต่เมื่อไหร่
แหมเอามาตั้งไว้ซะสวยงามประดับสระน้ำเหรอ

ตอนนั้นน่ะคุณแก้วตอบกลับไปแบบติดตลกแบบ
เฮ้ยของจริงกับของปลอม
ไม่เคยอะไม่เคยซื้อหุ่นจระเข้ไม่เคยมีรูปปั้นอะไรมาวางไว้หรอก ใช่ แต่พอออกไปดูน่ะคุณสืบ ตอนนั้นยังไม่เห็น อืม
ถ่ายเป็นภาพนี้ออกมาได้อะค่ะอุ้ยมันอ้าปากอยู่นอนแบบตัวดำๆอยู่แบบนี้ค่ะอุ้ยแล้วหลังจากนั้นนะมันหนีลงสระไปเลยอ้าวขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้งั้นไม่ใช่รูปปั้นแล้วแหละ ทั้งคุณแก้วและลูกค้าเนี่ยวิ่งก่อนเลยล่ะ
ซูมดูดีนะจราเข้ตัวนี้
มันไม่มีขาหน้าด้านซ้าย
ก็เลยบอกว่าอุ๊ยนี่เป็นกุดแน่
ไอ้กุดเป็นจราเข้เก่าแก่หลวงพ่อคูณน่ะ

ก็รีบตามหาเลยว่าไม่รู้ว่าไอ้กุดมันหิวหรือเปล่านะ
มันอ้าปากแบบนี้มันจะไปกัดคนกัดเด็กหรือเปล่า
แล้วทางหลวงพี่เต้ค่ะที่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
คนที่คอยให้อาหารไอ้กุดอยู่ประจำเนี่ยนะ

กุดอยู่ไหน กุดอยู่ไหน

ส่วนทางด้าน อาสา
อาสาสองคนคือคุณลุงหวังกับลุงอิทธิศักดิ์เนี่ยนะคะ
กระโดดลงน้ำไปเลยเอาไม้ยาวควานหาไอ้กุดสองชั่วโมงกว่า
แล้วรู้ว่ากุดหมอบอยู่ริมสระ
ก็เลยบอกให้คนที่ฝั่งเอาแหมาเลย

เอามาหวานครอบไอ้กุดไม่ให้มันดิ้นหนีค่ะ

ใช่แล้วดูสิต้องใช้กำลังคนตั้งกี่คน
นี่เอาขึ้นบนบอร์ดนะแล้วก็มัดไว้แบบนี้

เขาขึ้นรถกระบะกลับไปไปปล่อยที่สระนอกวัดบ้านไร่ค่ะ
ตรงจุดตั้งสารเจ้าพ่อพระยาทองคูณ
สารตาปู่เนี่ยประจำหมู่บ้านบ้านไร่นี่แหละ

ใช่ แล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นตอนมัดเชือกแล้วใช่ไหม
อันนี้เขากำลังแก้มัดใช่ไหมเนี่ย

ลงไปที่เดิมนะกุดเอ้ย
แล้วกุดก็ค่อยลงไปค่อยลงไป
ชาวบ้านเขาก็เฮ้ยโล่ง

เขาต้องส่องนิดนึงให้ส่องอะไรอะ

เลขเลขรถขนไอ้กุดมีมาให้ดูไหมเนี่ย
เอ๊ ดูซิว่ารถขนไอ้กุด

พี่ดันเปิดฝากระโปรงท้ายบังทะเบียนพอดี
เห็นเห็น ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้แปดหนึ่งสี่เจ็ด

จราเข้หลวงพ่อคูณนะไอ้กุดนะ